ที่ระยองคุณผู้ชมมีผู้หญิงใจบุญคนหนึ่ง
คือแต่ก่อนนะเธอก็เล่า โอ้โหยากจนมาก ค่ะ
แต่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเหล็กเก็บของขายไปเรื่อย
วันหนึ่งมีฐานะขึ้นมาครับแต่สามีเธอเสียชีวิตไปสิบกว่าปีแล้ว
แล้วเธอก็จัดทำบุญใหญ่เลยนะครบรอบการเสียชีวิตของสามีเธอ
ที่สำคัญนิมนต์พระมาร้อยสามสิบกว่ารูป
ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นมาก่อน
งานเลี้ยงอะไรจะมีพระมาเยอะขนาดนี้ครับ
นี่ที่ร้านฮวดเม้งรับซื้อของเก่าริมถนนกรอกยายชาอำเภอเมืองระยอง
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณจำปีแทร่ถึงครับอายุหกสิบเจ็ดปี
มาพร้อมกับลูกอีกห้าคน
ก็จัดงานใหญ่เลยให้กับสามีชื่อว่า
คุณพ่อฮวดเม้งแทร่ถึงครับในโอกาสครบรอบ สิบสาม ปีที่ท่านจากไป
นิมนต์พระมา๑๓๘รูปแบบนี้ไม่ได้มาจากวัดเดียวสิวัดเดียวมีไม่พอ
ต้องมาจากสิบสองวัดครับในอำเภอเมืองระยอง

คุณจำปีเจ้าภาพเนี่ยบอกว่าเธอเป็นคนใจบุญสุนทาน
คนระยองนะคนระยองแถวมาตาพุธเขาจะรู้จักเธอกันจะเรียกกัน

สาเหตุที่ทำบุญเลี้ยงเพลพระจำนวนมากขนาดนี้
ต้องไปถามลูกชายของคุณจำปีครับลูกชายบอก
แม่ผมชอบทำบุญมากอยู่แล้วชอบช่วยเหลือผู้คน
แม่บอกแม่ทำแล้วเขาสบายใจ
ขณะเดียวกันนะยังชวนทุกคนมาทำบุญด้วยกันก่อนขึ้นปีใหม่เนี่ย
ตามกำลังศรัทธาอะใครมีน้อยทำน้อยใครมีมากก็ทำมากครับ
ปีนี้เนี่ยครบสิบสามปีที่คุณพ่อจากไป
แต่ปีหน้าสิบสี่ปีครบรอบสิบสี่ปี

เห็นคุณแม่จำปีบอกนะ พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต จัด ใหญ่ไหม
จัดใหญ่เลยเอาให้ได้ร้อยห้าสิบรูป

แล้วเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากทำบุญเลี้ยงเพลพระแล้ว
คุณแม่จำปีก็แจกทานให้กับคนยากคนจนด้วยนะในชุมชนระแวกนั้น
ต้องไปถามชาวบ้านหน่อยถึงการทำบุญเลี้ยงพระเป็นร้อยรูป

มันจะมีงานไหนทำบุญเลี้ยงพระมากถึงขนาดนี้
ไม่เคยเห็นจริงถือว่าเยอะสุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้ว
ส่วนแม่จำปีครับบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่ก็ยากจน
มาจากอายุทยาไม่มีอะไรเลย
จนมาอยู่ที่นี่อยู่ได้สามสิบห้าปี
ก็ซื้อเหล็กซื้อของเก่าแล้วก็ขายตามโรงงานหลอม
แม่เนี่ยมีลูกห้าคนนะก็ช่วยเหลือทำมาหากินกันทุกคน
จนมีฐานะดีอย่างทุกวันนี้ก็เลยไปทำบุญสม่ำเสมอ
สิ่งของชาวบ้านใครขออะไรก็ให้
แล้วเวลาวันเด็กเนี่ยคุณผู้ชมแม่จำปีก็มีจัดงานนะ

ที่ผ่านมากิจการของแม่ดีมาตลอด
ก็เลยจัดทำบุญเลี้ยงพระเพิ่มทุกปี
ปีปีนี้๑๓๘ปีน่าจะจัดเป็น๑๕๐รูป
ถ้าสบายใจแม่ก็ทำไปยิ่งทำยิ่งได้เพิ่มนี่
คุณแม่ก็บอกอยากให้ใครที่มีเงินนะ
มาทำบุญเถอะ รับรองไม่ผิดหวังอืม
นี่แหละฮะจากคนที่ไม่เคยมีอะไรมาก่อนนะฮะ
แบบพี่เบิร์ตนี่นะ เสื่อผืนหมอนใบ
ทุกวันนี้เหลือแต่หมอนอย่างเดียว เสื่อหายไป